คุณผู้ชมคะข่าวเช้าหัวเขียวมาดูเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ

จอดรับส่งผู้โดยสารที่ป้าย
ถ้าเกิดว่านอกป้ายแปลว่าผิดกฎหมาย
เพราะกฎหมายมีควบคุมมาไม่งั้นคุณก็จะจอดสเปะสปะไปทุกที่นะคะแต่มนุษย์ป้าคนหนึ่งค่ะแกโกรธถามว่าโกรธอะไรอะ โชเฟอร์ไม่ยอมจอดจอดนอกป้ายเอ้าคุณไปมีสิทธิ์โกรธอะไรคะ ทำไมอะ

โอ้โหนี่แค่ส่วนหนึ่งของคลิปนะ
เกลี้ยวกลาดแกด่าทอทั้งโชเฟอร์ทั้งกระเป๋ารถเมย์ค่ะ
ถามว่าฝากฝั่งของโชเฟอร์และกระเป๋ารถเมย์ตอบโต้ไหม
เขาบอกว่าเขาจะไม่ตอบโต้เพราะคุณแม่ขอร้อง
ไม่เลยค่ะคุณสติดีมาก
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
เวลาสักประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
บนรถเมย์คลีมแดงสายหนึ่งเก้าหนึ่งวิ่งระหว่างการเคหะคลองจันทร์
ถึงกระทรวงพาณิชย์ ผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่า
คือคนโพสต์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารนั่นแหละนะคะ
ผู้โพสต์ระบุบอกว่าระหว่างรถเมย์
รอสัญญาณไฟบริเวณแยกลาดพร้าวรัชดา
จู่ผู้โดยสารหญิงคนนี้ก็ขอลงนอกป้าย
แต่คนขับรถเมย์ไม่ยอมเปิดให้ลง

และถ้าเกิดว่าเปิดให้ผู้โดยสารลงนอกป้าย
ก็จะมีความผิดในกฎระเบียบข้อบังคับของขสมก.
ทำให้ผู้โดยสารคนนี้เกิดอาการไม่พออกไม่พอใจ
ด่ากลาดคนขับรถเมย์และกระเป๋ารถเมย์
มีหนำซ้ำแต่ในคลิปนี้อาจจะไม่เห็น
มิหนำซ้ำคนโพสต์บอกว่า
แสดงท่าทีคุกคามจะเข้าไปทำร้ายกระเป๋ารถเมย์ด้วย
ขณะโทรศัพท์รายงานเรื่องที่เกิดขึ้น
ให้นายท่ารถเมย์ได้รับทราบ

ให้นายท่าได้รับทราบนะคะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่มนุษย์ป้าเนี่ยพยายามเหมือนลักษณะจะไปคุกคามทำร้ายค่ะ
เอาล่ะแต่ว่าหลังจากที่เกิดคลิปนี้ไปแล้วนะคะ

หลายคนชื่นชมทั้งโชเฟอร์รถเมย์

ที่สามารถควบคุมสติได้เป็นอย่างดี

จนผู้โดยสารบนรถเมย์เกิดอาการสงสัย
นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นภาพนี้

เป็นหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากยามเช้าแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะต้องเคร่งนะ

ลองหาดูว่าตัวเองที่ตัวเองจะลง

ไม่อยากลงกลางทางแบบนี้คนอื่นวุ่นวายเนี่ยนะคะ